คุณผู้ชมงานนี้ระทึกค่ะ เพราะว่ามีน้องตัวหนึ่งที่ติดรถมาด้วยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูกันหน่อยค่ะ
บีม
โอ้ย มายังไง เออเนี่ยขับรถตามเลยคุณชนะ แล้ววิ่งตามแล้ว

เนี่ยตามมาด้วยอะรู้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ฉันว่าไม่รู้ใช่ไหมถูกไหมคะ
คุณเห็นแบบนี้ก็ต้องรีบกวักแล้วบอกหน่อยละกัน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นไก่บินไปก็ได้
หรือจะสู่ขิตไปยังไงก็ไม่รู้

เออจริงถามจริงมองไม่ค่อยเห็นนะแต่
พอไปดูใกล้ นี่นี่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นทะเบียนรถ เห็นไก่เหรอคะ ดูไก่สิ นั่นไงก็ตลอด แล้วดูไก่แล้วก็แล้ว

ที่เท่าไหร่ล่ะ พรุ่งนี้รู้กันแต่ขอบคุณคลิปนี้คุณนนนี่เอามาโพสต์ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เรื่องความเชื่อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันต่อแต่ว่า